ส่วนเรื่องนี้ต้องดูรายละเอียดกันต่อไปเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเข้ามาว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ที่หน้าวัด
พอเดินทางไปถึงก็เจอคนที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ที่ถนน

แต่คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่รู้ไปช่วยกันอีท่าไหน อืม

ระหว่างผู้บาดเจ็บกับกู้ภัยค่ะต่อยกันนัวเลยนะคะ
และนอกจากนี้คนที่เข้าพยายามไปห้ามเป็นผู้พิการ

เรื่องนี้เดี๋ยวดูกันไปทีละขั้นตอนนะคะ

ค่ะ ผมก็อยู่แล้ว
โหเล่นลุมกันแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โหพี่
เนี่ยค่ะจริงแล้ว
เป็นเหตุการณ์เริ่มต้นคือกู้ภัยเข้าไปช่วยคนที่รถจักรยานยนต์ล้มค่ะ
แต่มันกลายเป็นคลิปเหตุการณ์คนทะเลาะกัน อ่า
มันมายังไงเนี่ยนะคะเอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เพจดังก็เอามาโพสต์ไว้บอกว่าเป็นนาทีที่กลุ่มวัยรุ่น
รุมทำร้ายผู้พิการทางการได้ยินค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดโป่งไผ่
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีช่วงแรกแรกของคลิปจะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
กรูกันเข้ามาเตะมาต่อยชายเสื้อขาวจนล้มล้มที่หน้ารถจักรยานยนต์
และในช่วงนั้นค่ะมีชายเป็นผู้พิการทางได้ยิน

พยายามมาห้ามปรามกลุ่มวัยรุ่น

หน้าตาเนี่ยแตกเลือดเนี่ยสาดเลยค่ะ
จังหวะนี้มีพลเมืองดีเข้ามาห้ามปรามเพิ่มเติมอีก
แล้วก็ช่วยประถมพยาบาลคนที่ถูกทำร้ายในเหตุการณ์นี้
แล้วก็ตะโกนด่ากลุ่มคนที่ทำร้าย
ว่ามารุมทำร้ายคนพิการทำไม
ทีมข่าวไปสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าแบบนี้นะคะ
บอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์คนขี่ลักษณะคล้ายคนเมา

จากนั้นมีเพื่อนมาช่วย
ตอนแรกเธอก็จะเข้าไปช่วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปได้
แต่เธอเห็นว่าล้อรถมันเบี้ยวอะค่ะ
พยายามจะขี่ก็ไปชนกำแพงฝั่งนู้นอีก
สรุปสุดท้ายก็มีกู้ภัยเข้ามาช่วย
แต่เธอบอกว่าหลังจากกู้ภัยเข้ามาช่วย

ก็เห็นชกต่อยกันตามภาพฟังเสียงเถอะค่ะ เหมือนเขาเมาอะจ้ะ แค่นั้นแหละแล้วเขามาชนตรงเนี้ย แค่นั้นอะจ้ะแล้วก็ อ่ามันจะมีเพื่อนเขาอีกคนนึงอะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเขามาช่วยกัน
ทีนี้ตอนแรกหนูจะไปช่วยเขาก็เลยบอกว่าเขาไปได้ไม่เป็นไร
แต่ล้อรถเขาเบี้ยวเขาเขาก็เลยข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ต่อยนัดที่สอง ก็เห็นเขาชกต่อยกัน ชายพิการทางการได้ยินที่เข้าไป
ห้ามและกลับถูกรุมทำร้ายตอนนี้ทราบชื่อนะคะ
ชื่อว่านายไพโรธท่าหินอายุสี่สิบหกปีค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราตามไปที่บ้านคุณไพโรธเลย
คุณไพโรธนี่เป็นนักกีฬาคนพิการค่ะ
เคยเข้าร่วมคนพิการการแข่งขันกีฬาคนพิการชิงแชมป์แห่งประเทศไทยด้วย
และตามร่างกายของเขาชัดเจนนะคะ
ตาซ้ายนี่เขียวปากแตก
ไพโรธเนี่ยปากแตกถึงขั้นต้องเย็บแปดเข็มเลยนะคะส่วนในตามีเลือดคั่งตามที่หลังที่ร่างกายมีรอยเขียวช้ำหลายแห่ง
ตอนนี้เห็นว่าต้องกลับไปหาหมออีกรอบ
เพราะว่ามีอาการอาเจียนด้วยนะคะ
เอาลูกพี่ลูกน้องของนายไพโรธบอกว่า
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสามทุ่ม
มีเหตุการณ์รถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่หน้าวัด
กู้ภัยก็มาจากนั้นก็มีปากเสียง
พี่ชายของเขาช่วยงานศพอยู่ในวัดได้ยินเสียงเอะอะ

ก็เลยออกมาดูพยายามเข้าไปห้าม

พี่เขาเป็นคนพิการนะคะพิการทางการได้ยินนะคะ
ก็คือขออภัยนะคะใช้คำว่าเป็นใบ้เนี่ยนะคะ

ทำไมถึงต้องทำกันแบบนี้ฟังเสียงน้องชายหน่อยค่ะ
มอไซค์เขามาล้ม

เขาจะต้องเห็นเออมีอะไรกันเหตุการณ์

พี่ชายไปห้าม ไปห้าม

ก็คือโดนเขาลุมต่อยกับคนที่รถล้มด้วย

เขาไม่ได้ยินเสียงเขาเป็นคนใบ้เนี่ยครับผม

และล่าสุดทีมข่าวของเรามีโอกาส
ได้พูดคุยเพิ่มเติมกับคุณไพโรธนะคะ
แต่ว่าต้องพูดคุยผ่านนางสาวกลอยใจ
นางสาวกลอยใจเป็นน้องสาวและเป็นล่ามภาษามือค่ะ
ก็เล่าให้ฟังหมดเลยนะวันนั้นเป็นอะไรมายังไง
เขาบอกว่าวันนั้นตัวเขาเองพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ถูกกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยทำร้าย
จนมีคนมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกที
โดยนางสาวกลอยใจน้องสาวบอกด้วยว่า
พี่ชายเป็นคนมีจิตใจเอื้ออารี
ทุกคนเลยเห็นแบบนี้กันหมด
ส่วนใหญ่จะมาที่วัดคอยช่วยเหลือหลวงพ่อ
หรือคนที่มาทำงานบุญทุกงานไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
มาครั้งนี้เหมือนเดิมค่ะเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
แต่ถูกทำร้ายเสียเองอยากฝากบอกถึงผู้ก่อเหตุ
คนที่จะมาเป็นกู้ภัยควรมีจิตสาธารณะ
ต้องพยายามข่มใจอดกลั้นอดทนกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้น
ถ้าจิตใจไม่เป็นสาธารณะไม่ควรทำงานด้านนี้
ในส่วนของคดีปล่อยให้เป็นไปตามการดำเนินการของกฎหมาย
หลังเกิดเรื่องยังไม่มีใครเข้ามาพูดคุยหรือ
แม้แต่ขอโทษเลยฟังเสียงค่ะ
จากนี้เนี่ยนะคะผู้เสียหายเขาแจ้งความกับตำรวจสภศรีมหาโพธิ์แล้ว

ทางตำรวจก็บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าอุบัติเหตุเริ่มต้นเลยก็คือมอเตอร์ไซค์ล้ม

แต่กลับถูกฝั่งคนที่ได้รับบาดเจ็บด่าทอใช้คำหยาบคาย
เจ้าหน้าที่บันดาลโทษะค่ะไปรุมทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เกิดการถ่ายคลิปมาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ตำรวจบอกว่าจะได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ทำการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นฝากฝั่งของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

แต่ทีนี้เราอยากฟังคำชี้แจงจากฝั่งกู้ภัยเช่นเดียวกันนะคะ